สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะกลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะวันอังคารรอฝนกันอยู่ใช่ไหม ใช่ มันตกไป

ฝนมันจะตกหนักนะช่วงนี้บ้านเธอตกไหมที่เหนือ อ้าวก็โทรศัพท์ไม่มี อ๋อก็ไม่ได้กลับเขาไม่รู้ค่ะแม่

กับแม่กับพ่อเหรอฮะ อ๋อตกค่ะตกนิดๆหน่อย แต่ว่ากรุงเทพก่อนตกนี่เป็นพายุ
เลยนะ ใช่จะบอกว่าทางใต้ฝนตกหนักมากนะคะ ใช่เขาหลักนี่แบบว่าพายุซัดขนาดแบบว่าตัวที่กั้น ใต้เหรอ

นะฮะอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลอย่างนี้
แต่มันดันไปตกในจุดที่มัน มันก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหวังที่จริงแล้วเราเข้าสู่หน้าฝน

ตุลานี่คือสุดแล้วก็จะนิ่งแล้วก็จะไม่ตก

เราจะลอยกระทงกันได้แต่น้ำจะเต็มไง

อืม ต้องเล่าว่าการ์ตูนไหนด้วย
น้องการ์ตูนน้องการ์ตูนนี่เป็นพยาบาล

ที่บอกว่ามีรูปพรีเวดดิ้ง

ปรากฏว่าน้องการ์ตูนเนี่ยก็นี่พรีเวดดิ้งนี่
กับตำรวจมีจับคางชอบการจับคาง
คือมันมีคนที่เอามาแชร์เรื่องราวของนางมาแชร์เนี่ย
คือเอาง่ายเพจเฟซบุ๊คชื่อดังเนี่ย
ครูพยาบาลเขาโพสต์เรื่องราวเตือนภัย
ถึงขั้นคำว่าต้องเตือนภัยนะฮะ
เตือนภัยเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ย

สรุปงานนี้ไม่รู้ใครจะจับใคร

ตำรวจหนุ่มคนนี้เป็นตำรวจหนุ่มอนาคตไกล
ระบุว่าพยาบาลปลอม

เรื่องนี้มันน่าจับตามองตรงที่
การแอบอ้างเป็นพยาบาล

โดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์คลิปในติ๊กต๊อก
แล้วก็อ้างว่าจบจากวิทยาลัยบรมราชินีบรมราชินีที่นนทบุรี
อย่าอ่านอ่านชื่อสถาบันผิดได้ยังไงเนี่ยเขาบอกอย่างนี้
แล้วทำงานที่โรงพยาบาลพระนั่งเก้า

เรื่องนี้มีผู้ที่ถูกหลอก

โดยเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็ช่วยกันตรวจสอบ
เราบอกแล้วทุกวันนี้คนที่ตรวจสอบเร็วที่สุดคือ

มันโป๊ะแตกเนี่ยมาจากเนี่ยแหละการสืบ

น่าคิดตรงที่ว่าพยาบาลมันเป็นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พยาบาลเป็นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดแบบว่าสกิลต่างทำไมมันง่ายขนาดแบบว่า
เอกสารต่างมันปลอมกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ

อยากให้สภาการพยาบาลช่วยปลดล็อกระบบตรวจสอบ
สถานภาพผู้ประกอบวิชาชีพ
ดังเช่นวิชาชีพสาธารณสุขอื่น
ที่ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ว่า
เป็นผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลจริงหรือไม่

เขามีคลิปแนะนำตัวเองก็น่าจะพูดได้ในรุ่นนั้น
คือรุ่นที่เขาบอกเนี่ยตอนนี้อายุสี่สิบ รุ่นเก้า อืม

ซึ่งเขายังไม่ถึง ยังยัง

จากหน้าเว็บไซต์ตอนนี้นะครับกด

ตำรวจอนาคตไกลนะฮะ

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยความจริงมันควรจะมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะ

วิชาพยาบาลของเขาเนี่ยมันเป็นกันจริงหรือเปล่า

จากหน้าเว็บไซต์ต่างทุกวันนี้เรากดกันได้นี่

สรุปจริงเขาไม่ได้เป็นพยาบาลแล้วเขาทำอะไรอะ
เหมือนเป็นทำงานบริการ

ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นพยาบาลเลย

อย่าแอปอะไรแอปให้ตลอดนะ

แอปข้อมูลให้แน่นนะเว้ย จริง
แอปข้อมูลให้เนี่ยทุกวันนี้โอ้โหมันขุดอย่าลืมว่า Google แม่งขุดได้หมดไม่ใช่แม่งสิเดี๋ยว Google อะขุดได้หมดจริงๆ เอาจริงๆเขาไปขุดกันอะ โอ้โหแม่งไม่ได้ จริงๆ
จริงแล้วนางจากสาวเชียร์เบียร์
นี่ไงมีรูปใส่ชุดเก่าจากสาวเชียร์มาเป็นพยาบาลวิชาชีพไปแล้ว
เรียนตอนไหน อ้างตัวว่า
เขาออกมาแฉฮะเรื่องราวมันเป็นยังไง
นางอ้างตัวเป็นพยาบาลนะฮะแล้วก็หลอกตำรวจคนหนึ่ง
ตำรวจค่อนข้างจะหน้าตาดีด้วยซ้ำไปนะฮะแต่งงาน
แต่ความจริง เป็นเพียงพยาบาลปลอมน้อง
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเรื่องมันจะไม่โป๊ะแตกไงแองจี้
ถ้าตำรวจหนุ่มไม่ไปกู้เงินตำรวจ
ตำรวจเนี่ยก็หลงรักหัวปักหัวปั๊มไปกู้เงินมาซื้อรถ
กู้เงินมาซื้อทองให้จนในที่สุดยังไง
เป็นหนี้เป็นสินเงินหมดปุ๊บผู้หญิงโกเว้นก่อนไป

ตำรวจก็คือเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละแองจี้ก็ไม่ได้
บอกเรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อน

ตัดสินใจแยกกันอยู่ชั่วคราว
เมื่อถามว่าเฮ้ยถามจริงเถอะ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า
ค่ะ

ไม่รู้ไม่เคยไปทำงานไม่เคยไปที่ทำงานแฟน

ชุดพยาบาลที่เอามาใส่

ตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกัน

เคลียร์เรื่องของตัวเองตัวเขาก่อน

พรีเวดดิ้งที่ใส่ชุดพยาบาลล่ะ

ชุดพรีเวดดิ้งที่ใส่ชุดพยาบาลล่ะ
เอาความจริงนะก็ใส่เล่นไม่ได้มีอะไร

ปรากฏการ์ตูนออกมาอัดคลิปโต้ตอบ

มีคนมาเม้นขอดูใบประกอบวิชาชีพ

ขอดูบัตรพนักงานนะฮะ
มาเม้นว่าเฮ้ยซื้อชุดพยาบาลมาใส่เนี่ย
มันถูกต้องแล้วเหรอ ซื้อ อืม

ถูกต้องแล้วเหรอคนบ้าหรือเปล่า
ถ้าคุณเก่งจริงอย่าเก่งแค่แป้นพิมพ์

และจะไม่โพสต์ด้วยซ้ำนะฮะ
ถ้าจะแจ้งสถาบันแจ้งไปเลยนั่น

เท่านั้นยังไม่พอพร้อมประทะแน่
ถ้าเป็นเอกสารจริงจะเอามาฟาดหน้าให้คนดูนางว่า

ทั้งนี้เมื่อถูกถามว่านี่ถามจริงเถอะ
คุณเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า

นางตอบว่าไงฮะรอดำเนินคดีก่อน

แล้วเดี๋ยวจะออกมาให้ข้อมูลทุกอย่างเลย

ขณะเดียวกันก็ย้อนกลับไป

นายอ้อมพี่ชายของตำรวจที่แต่งงานด้วย
เปิดเผยว่าน้องการ์ตูนเนี่ยมาคบกับน้องชายของตนเองเนี่ย

ตอนนั้นน้องก็ทำงานเป็น

น้องชายก็เป็นตำรวจอยู่ที่ลบบุรีนั่นแหละ

ตรงที่น้องไปกู้เงินมาสามแสนบาทไง อืม

คือน้องเนี่ยไปกู้เงินมาสามแสนบาท

แสดงว่าตำรวจเขาก็รู้นะคะ

พอคบตอนแรกเป็นสาวเชียร์เบียร์อยู่
เพราะว่าตำรวจเขาอยู่ที่ลบบุรีเหมือนกัน
น้องก็เป็นสาวเชียร์เบียร์อยู่ที่รบบุรีเหมือนกัน
ที่คนเขาถามว่าทำไมหนูถึงมาเป็นพยาบาล

เขาบอกว่าเท่านั้นไม่พอที่ไปกู้มาสามแสน

สองน้องต้องการทอง

น้องชายทนไม่ไหวจึงได้ขอเลิก

พยายามเขาบอกตัวเขาเองพยายามสืบหาประวัติน้องการ์ตูนเนี่ย
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมเด็ดกว่านั้น
คือการ์ตูนเคยแต่งงานมาแล้ว
แอนเด่น มีลูกอีกหนึ่งคน แอนเด่น มีลูก นั่นไง เห็นไหม
เนี่ยนะฮะ หลายเด่นมากจริง ที่มา

นางหลอกคบคนในเครื่องแบบมาแล้ว
ส่วนใหญ่นางจะหลอกคบคนในเครื่องแบบคุณดูนะฮะ
โอ้โห นางวอนมากนางชอบคนในเครื่องแบบเหลือเกิน
เราไล่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ คนแรกเน้นทหารกับตำรวจ
นางไปเริ่มจากสตาร์ทอัพก่อนนะในการเริ่มจากขอใช้คำว่าสตาร์ทอัพ
ยังไม่มียศ สตาร์ทอัพตอนเริ่มจากทหารเกณฑ์ก่อน อ่า

คนที่สองแม่สตาร์ทอัพปุ๊บมันจะเริ่มมี

เราก็เลยไปคบกับทหารยศนายสิบเริ่มมียศแล้ว อ่า
ถูกต้องไหมฮะปรากฏว่าทหารยศนายสิบนี่แหละ
คนที่สามยังได้ทหารเป็นยศนายสิบแต่คนละคนกันละ นะฮะคนนี้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
คนที่สี่ นะก็คือทหารนู้น ปราจินบุรี นะฮะปราจินบุรีถูกการ์ตูนเนี่ย ไปไกลมั้ยนะ
เรียกเงินปรากฏทหารคนนี้ไหวตัวทัน
คนที่ห้าพบรักที่ลบบุรี

ปรากฏคนที่ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนี่ไง

เขากับน้องเขาจดทะเบียนสมรสสองครั้ง

คนไหนที่มีลูกด้วยกัน นะเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการ์ตูนสักหน่อยไหมฮะ
คนดังในยุคสองสามวันนี้นะฮะไปดูกันฮะ
มีคนมาเม้น ขอดูใบประกอบวิชาชีพ ขอดู บัตรพนักงาน
แล้วก็มาเม้นว่าซื้อชุดพยาบาลมาใส่ คนบ้าเหรอคะที่จะซื้อชุดพยาบาลมาใส่
ถ้าคุณเก่งจริง คุณอย่าเก่งแค่แป้นพิมพ์ คุณมาเจอต่อหน้าได้เลย
คือไม่ไหวแล้วว่าจะไม่มาโพสต์แล้วด้วยซ้ำว่าจะไม่ด่าแล้วด้วยซ้ำ
แต่คือมันไม่ไหวแล้ว มันเกินไป ถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย
เพราะว่าเอกสารมีครบฉันพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน
สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนเนาะ ฉันมาตอบคำถาม
เพื่อนๆถามฉันมาว่าฉันชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ อยู่จังหวัดไหน
เรียนจบก็ไหน เป็นพยาบาลที่ไหน ฉันชื่อการ์ตูนนะจ๊ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีจ้ะเป็นคนโคราชเนาะ
เรียนจบจากวิทยาลัยบรมราชินี จังหวัดนนทบุรี

งานอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีจ้ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดติดตาม

ทั้งสองอันนางก็มาโพสต์ใส่แอปพลิเคชันนี่แหละ

แล้วก็ใครปะทะมานางพร้อมปะทะกลับ

เป็นคนออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนาง
เขาบอกว่ารู้จักกับการ์ตูนนะฮะ รู้จักการ์ตูนตั้งแต่มสาม
ไม่ใช่มตั้งแต่เด็กเลยนางเรียนจบม๓

แต่ปรากฏตั้งแต่เด็กการ์ตูน
มีความฝ่ายฝันว่าอยากได้ผัวเป็นทหารเป็นตำรวจ

มันมีจริงนะฮะชอบ มีจริงที่ใครมีไหม
คุณแม่อยากมี การ์ตูน ฉันก็อยากมีผัวฉันก็มีผัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ

ล่ะ
แต่อยากมีสามีตั้งแต่เด็กจนโตเพื่อนนางบอกว่าการ์ตูนอยากจะมีสามีเป็นทหาร
เป็นตำรวจมากนิสัยของนางเนี่ยชอบโกหกแต่ก็เป็นเพื่อนรักกัน
แต่การ์ตูนเนี่ยขโมยของหนีไปโดยโกหกว่าโดนขโมยก่อนเลยเอาคืน
คาดว่าจะโกหกที่บ้านด้วยว่าเรียนพยาบาล
นางไปบอกที่บ้านนางด้วยว่านางเรียนพยาบาล
เพื่อนสมัยเรียนก็เลยไม่มีใครอยากคบกับนางแล้ว
อันนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเมื่อวันที่เก้าเนี่ยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า
เรื่องนี้คาดว่า เป็นรายแรกที่มีการแอบอ้างว่า เป็นพยาบาล
เอาเครื่องแบบพยาบาลไปใช้ในการ นะฮะแต่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนั้น ถึงที่คนสุดท้ายนะ
ต้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างมันดำเนินคดี
แล้วก็ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนว่าไอ้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเรื่องนี้อะไรเกิดขึ้น

ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน
โดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะฮะที่มีอำนาจกระทำการ
แล้วก็ทำตามพรบวิชาชีพการพยาบาลและการพดุงคันเนี่ยปี สองพันห้าร้อย
เขาพูดไว้ก่อนเลยมันมีกฎหมายชัดเจนนะครับ
มันมีกฎหมายชัดเจนเลยว่าห้ามมิให้ผู้ใดเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล
หรือไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการพดุงคัน
หรือไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการพดุงคัน
การกระทำการพยาบาลหรือพดุงคันหรือแสดงด้วยวิธีใด
ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิ์ประกอบอาชีพดังกล่าว
โดยมีได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ใบรับรองอนุญาต
ตามพรบวิชาชีพพยาบาลและการพดุงคันนะฮะ
ผู้ใดฝ่าฝืนหรือมาตราที่สี่สิบสามอะไรก็แล้ว
จำคุกนะฮะ คุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ

เมื่อกี้เขาพูดว่าชื่อสถาบันที่เขาเรียนวิทยาลัยเลยนะพี่
วิทยาลัยบรมราชวิทยาลัยบรมราชินี
ไม่มีเมื่อกี้อยากรู้เสิร์ชหาเลย
จริงมันต้องเป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ
คนก็เลยโป๊ะแตกเลยว่าชื่อคุณดูประหลาดมันไม่ใช่
ไปขึ้นที่เพจพยาบาลไง นี่ไงนางถึงโป๊ะแต่อันนี้แหละคือจุด
เริ่มต้นโป๊ะแตกของนาง น้องไม่มีไม่มีเพื่อนร่วมรุ่นเลยเหรอ ก็
เขาบอกรุ่นนี้แต่เพื่อนร่วมรุ่นรุ่นสี่สิบเขาอายุ
กว่า ก็นั่นน่ะ นางเพิ่งสามสิบถูกต้องไหม คราวนี้เลย เมื่อกี้จะบอกนางยี่สิบสี่ นางสามสิบแล้วไม่ใช่เหรอ อันนั้นคือเป็นอันเก่าเปล่าวะ
ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นก็มายี่สิบกว่าไม่ถึงสามสิบหรอก นี่ไงเมื่อกี้ดูไล่เมื่อ

ไม่เกินสามสิบนางมีแฟนในเครื่องแบบมาแล้วห้าคน
คนหนึ่งก็ประมาณปีนึงนะคนสุดท้ายนี่ก็ปีนึง

คนที่สองหรือเปล่าแม่เนี่ยถึงขั้นจดทะเบียนสมรส
ก็อาจจะมีลูกกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

มีความไฝฝันว่าอยากจะได้คนในเครื่องแบบแล้วอยากเป็นพยาบาล

กับตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องหลอกอีกการหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
เขาบอกว่าทุกวันนี้คนไทยคนไทยก็ต้องระวังกันนะ
ทุกคนตอนนี้เล่นเฟซบุ๊คกันหมดถูกต้องไหม
อะมันก็จะมีคนที่อยากได้ผัวฝรั่งอะ

ทุกวันนี้คนไทยหลายคนหวังที่จะแบบว่าไปหาผัวฝรั่ง

หนึ่งเป็นวิศวกรสองเป็นหมอสามเป็นนักบิน

เวลาที่เราได้รับอะไรปุ๊บเนี่ยระวัง
เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกจะระบาดแถวอีสาน
หมายว่าฝรั่งเข้ามาแอดคนไทยใช่ไหมคะ
มาหลอกเงินทั้งนั้นเลย รูปปลอม

แต่เขาก็คาดว่าคาดว่าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละทำ
เอาเงินใช่

แนะนำในฐานะที่คุณแม่เคยมีสามีเป็นหมอมาแล้วก็เมีย

อีบ้าฉันก็ได้เขาก่อนเขาเจริญรุ่งเรือง

บ้าเหรอจริงเหรอ

มันจะโตไปเป็นหมอเป็นอะไรกันเนอะ
ถ้าฉันดูตัดก่อนเจริญรุ่งเรือง
เจอเจริญรุ่งเรืองปุ๊บฉันสวัสดีมาแล้วทุกวันนี้
ชัดเจนมาก ดูเรื่องโรงหนังเมเจอร์นะคะ
ที่พารากอนสยามภารกรเนี่ย

ก็จัดงานเปิดตัวสองนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายดังมากทางไลน์ทีวีนะฮะ
เพื่อพบปะแฟนคลับโดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
ทีนี้ทางผู้จัดน่ะไม่ได้เว้นระยะห่างตามกฎหมายกำหนด
ก็เลยเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน
ก่อนพนักงานสอบสวนสนปทุมวันจะยื่นหนังสือ
เพื่อให้ผู้บริหารเข้าพบเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
ขณะที่ศูนย์การค้าสั่งปิดเลย สามวันตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันนี้นะฮะ
ปิดไปแล้ว วันนี้วันสุดท้ายที่ปิด
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เปิดเผยว่า
จะเข้าให้การเพิ่มเติม พร้อมนำหลักฐานการจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้น
ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างมามอบให้
หากพยานหลักฐานครบถ้วนสามารถดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหา

คือห้ามผู้ใดจัดให้มีกิจกรรม
ซึ่งมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากลักษณะมั่วสุม
หรือมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันได้ง่าย
จะมีอัตราจำ อัตราโทษจำคุกสองปี หรือว่าปรับ สี่หมื่น บาท

ส่วนการสอบปากคำตัวแทนสยามภารกร

ก็พบว่าทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลตรงกัน

แต่ไม่ได้แจ้งให้สยามภารกรรับทราบ

ว่าไม่ได้เชิญชวนแฟนคลับให้มารวมตัวกัน

สำหรับสองดาราหนุ่มต้องดูว่า

ก็อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
พลตำรวจโทภัคพงศ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า

เนื่องจากเป็นตลาด
และได้รับการผ่อนปลนให้สามารถเปิดบริการได้

โดยกำหนดจำนวนคนเข้าพื้นที่
ทั้งนี้นะคะขอความร่วมมือประชาชน
หากพบสถานประกอบการใดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
หรือมีกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเผยแพร่โรคเนี่ย
ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที
ซึ่งอันนี้จริงมันก็ต้องช่วยกันเนาะพี่เนาะจริง
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ในประเทศไทย
รู้สึกว่าดีขึ้นผ่อนคลายขึ้น

ซึ่งวันนี้ค่ะผู้ช่วยโคศกศูนย์บริหาร
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
แพทย์หญิงพรประพายงตระกูล

วันนี้พบผู้ติดเชื้อสองราย

อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ

ยอดรวมผู้เสียชีวิต ห้าสิบแปด รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยสองรายใหม่ก็อยู่ในสถานกักกันของรัฐ
เดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบียหนึ่งราย
แล้วก็เนเทอร์แลนด์๑รายค่ะ
ทั้งนี้ยังคงไร้รายงานการติดเชื้อในประเทศไทย
วันนี้เป็นวันที่สิบห้าติดต่อกันแล้ว
ทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องรอให้พ้นยี่สิบแปดวันก่อน
ถึงจะเรียกว่ามีความเสี่ยงต่ำ

ต้องรอยี่สิบแปดวันวันนี้สิบห้าแล้วอีกครึ่งหนึ่ง
เขารับปากคุณผู้ชมว่าถ้าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
เขาจะไประบำไก่แก้บนที่ศาลแม่ตะเคียน

คุณแม่ไป ทำไมเธอ ไม่ได้ตกลงกันหรอ

เราเพิ่งเดินทางมาครึ่งทางแต่โอเคแหละ
อย่างที่บอกว่าในตัวเลขภายในประเทศ
มีการแพร่ระบาดภายในประเทศ สิบห้า วันแล้ว ส่วนใหญ่ทั้งหมดประเทศไทยเนี่ยบริหารจัดการได้ดีมากที่สุดคือ state quarantine เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ติดกันเอง กัก
เรากักไว้เลยคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่ากรกฎาคม
การบินจะเปิดเต็มที่หรือยัง เราก็ต้องรอเปิดน่านฟ้าเพราะมันสำคัญมากนะ อ๋อรอเปิดน่านฟ้าใช่ไหม

เจ้าหน้าที่การบินมาขายของออนไลน์กันเยอะเลย
ใช่เขาก็ไปทำอาชีพอื่นในช่วงนี้กัน
แต่จริงต้องบอกว่าในต่างประเทศเอง
อย่างที่กรุงไคโรนะคะสถานเอกอัครราชทูต

เรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็ระบุบอกว่าคนไทย
ที่อยู่ในสาธารณรัฐอารับอียิปต์
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนสามสิบแปดคนนะคะ
โดยรักษาหายแล้วในหนึ่งคน
จึงขอให้ชุมนุมชุมชนคนไทย
ในสาธารณรัฐอารับอียิปต์

แล้วก็มาตรการป้องกันเชื้ออย่างเคร่งคัดเลย

นอกจากนี้ค่ะทางสถานเอกอัครราชทูตก็ดำเนินการฆ่าเชื้อโรค ที่สถานเอกอัครราชทูตด้วยนะคะ
ภายหลังจากการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วก็สามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ตามปกติ

คนไทยโชคดีนะประเทศอื่นเขาไม่รักษานะ
ต่อให้ประเทศที่เจริญแล้วหรืออะไรเขาไม่รักษานะพี่
ใช่เขาก็ให้รักษาตัวเอง

สั่งไทยส่งไทลินอลให้กินขณะที่
ที่เรายังติดอยู่เนี่ยก็คือกลับมาจากเมืองนอก

นี่ถ้าเราเปิดน่านฟ้าเราจะควบคุมได้ไหม
ก็นี่ไงเขาก็ถึงบอกว่าโอเคแหละเออ

คือโอเคมันก็เป็นมองต่างมุมกันไง
มองต่างมุมเพราะว่า เศรษฐกิจของเราทุกวันนี้

ไอ้โควิดเนี่ย เราต้องพึ่งพาตัวเองจริงๆ ว่า อืม
จริงต้องช่วยกันในที่สุดเห็นไหมเราก็ต้องพึ่งพากันเองแต่

แต่มันจะเฉพาะใน ในประเทศ

แต่ถ้าสมมุติกรกฎาคมเกิดกรกฎาคม
แต่ที่จริงเราจะพ้นเคอร์ฟิลล์ก็สิ้นเดือนนี้
แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าเขาจะต่อเคอร์ฟิลล์หรือเปล่า
ตามเกาะต่างอย่างเช่นเกาะเสม็ดเกาะล้านเกาะทางใต้
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะช่วงนี้ยังปิดอยู่เขาปิดเกาะเลย
หมายถึงสมมุติถ้าเป็นระยองพัทยาเปิด
แต่ว่าเวลาเราจะนั่งเรือข้ามไปอยู่ที่เกาะเนี่ยเกาะยังปิด
เขาจะเริ่มประมาณกรกฎาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะยังไง
สุดท้ายก็ต้องดูอีกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม
สามารถที่จะแบบให้คนนักท่องเที่ยวกลับไปเที่ยวได้หรือเปล่า
แต่แบบปิดหมดปิดหมดตอนนี้ยังปิดอยู่
ก็คือจะเปิดแค่เฉพาะอันที่อยู่บนบนพื้นแผ่นดินบน
ที่เปิดก็แห่ไปเที่ยวจนแน่นนะ

ที่ไป พัทยาหัวหิน

บางแสนระยองก็คนไปเที่ยวกันเยอะ
ชอบแบบว่าไวมากปิดก่อนปิดถนนก่อน

พอไปเรื่องการท่องเที่ยวก็มาดูนักท่องเที่ยวนะฮะ

ก็โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า
นี่คือนิสัยของนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปแล้ว
ขโมยกะหล่ำ ค่ะ ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกถ่ายรูปกับกะหล่ำยักษ์ไงรถเมย์ เรา เฮ้ย ไปถ่ายรูปยังจะขโมย โอ้ย
แล้วก็พอพอถ่ายเสร็จแหมใหญ่ดีควักไป
เอากระหล่ำเข้าไปหลายดอกเลยทีเดียว
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะมันอย่าทำนิสัยแย่แบบนี้
เราเห็นใจก็เลยไม่ได้ว่าอะไรเอาไปเห็นใจเขาทำไมล่ะ

คืออันนี้นี่คือกรอบนอกเอาไอ้ตัวที่กินได้นะไป
แต่ไอ้ที่บานกินไม่ได้นี่คือเปลือกนอกของมัน
จากภาพเห็นว่ากะหล่ำปีในแปลงที่ปลูกไว้ในภูทับเบิก

ฝีมือของนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่เข้ามาถ่ายรูปเขาก็ให้ถ่ายก็ไม่ว่าอะไร

หลังจากภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวโซเชียลมากดไลค์กดแชร์

เกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มนักท่องเที่ยวดังกล่าวนี้

ไม่นึกถึงจิตใจของผู้เป็นเจ้าของเลย

หมดเลยเขาก็ห่วงเขาแล้วอะเนาะ เราเคยไปถ่ายกัน
ใช่เราเคยไปตลาดสดกันใหญ่มาก

คือตรงกลางมันจะมีแขนง

เขาตัดไปเยอะ เอาใส่รถไปกินที่บ้านก็ได้กินสด กินสดกินสุกได้หมดไง เขาอาจจะพักโรงแรม

ก็หมูกระทะก็เลยก็ผักขาดนี่แหละ
ไปได้อะไรอย่างนี้แต่ก็ไปซื้อไหม

ใช้มีดคือตัดสวยมากตัดเหมือนเอาไปขายเลย

ขายเหรอ ข้างบนลงไปอีกนิดนึงมันก็มีตลาด ที่แบบอยู่ข้างถนนแล้ว มี มี
ไม่ใช่เหรอ บนนั้นก็ขาย

เอ้าช่วงหน้าไปอย่างนี้ดีกว่า

พึ่งรุมต่อยแบบตัวพลุนเลยพี่
เอาละปารีนาจบไหมไม่จบ
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง มาอีกเนาะโอ้โห นี่ใคร

ค่ะบางเกาะในแฟนเพจบอกว่ามี
มีบางเกาะที่เปิดแล้วอย่างเกาะกูดเหรอ

ลองส่งมาคุยกันนะคุณผู้ชมค่ะในไลน์
ใครอยู่ที่แบบว่าได้ไปเที่ยวตามเกาะอะไรอย่างนี้กันมาบ้าง

เพราะว่าอย่างมีที่หนึ่งรีสอร์ทที่เกาะ
อันนี้เกาะล้านรถเมย์ติดต่อไปยังไม่เปิด
เขาหมายถึงว่าเกาะเขายังไม่เปิดอะไรแบบนี้นะคะ
ใครเปิดที่ไหนยังไงก็แชร์กันฟังบ้าง

ฮอตรุนแรงนอกจากคุณน้องการ์ตูนเมื่อกี้คือ
คุณมดดำคะชุดแบรนด์อะไรคะ

เหรอ มีแจกไหมครับ
อุ้ย วันหลังพี่มดต้องเอาเสื้อผ้ามาแจกบ้างแล้วแหละรถเมล์ จะแจกอยู่
ว่าเล่นเกมกับคุณผู้ชมหน่อยอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีชุดพยาบาลมีขายนะครับ

เหมือนเขาขายเหมือนชุดนักเรียนเลยไหมชุดนักศึกษา

แล้วก็เพื่อทำงานจริงกับชุดแบบคอสเพลย์ไง

แต่คอสเพลย์ก็คงไม่ใช่ลักษณะแบบนี้เนาะ

คอสเพลย์เยอะแยะนี่แม่ห้วยขวางนี่ ขายเต็มไปหมดเลย

สรุปแล้วเราไม่ได้ตกใจเพราะอะไรรู้ป่ะ

คือนางมีความคิดที่ว่าตั้งแต่เด็กเลยว่า

นางไปหนึ่งติดเข็มผิด

นางไปท้าไงพร้อมชนพร้อมชนพร้อมชน

ชาวเน็ตเขาชอบอยู่แล้วคนท้าชนท้าเนี่ยเขาชอบจริงเธอ
แต่ตอนนี้คือเลิกหมดแล้วกับคุณพี่ที่ล่าสุด
แต่ก็นางจะต้องสวย ใช่สวยนะ
นางแบบว่าคนสุดท้ายตำรวจคนสุดท้ายเนี่ยโดนปล้นไปสามแสนนะเธอสาม
แสนปุ๊บหมดปุ๊บนางเตรียมหาหาเหยื่อลายใหม่แล้วอะ

เยอะนะ บางทีคนดวงเรามันจนถึงทุกวันนี้
ไม่มีใครรู้อายุนางเท่าไหร่อายุนางเท่าไหร่ ยี่สิบสี่
ตกลงยี่สิบสี่ เห็นป่ะแสดงว่า
เรานึกว่านางยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอายุนางยี่สิบสี่อายุตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่มีผัวหกคนอะใช่
ก็คือหลอกคนอื่น คิดตัวเองแล้วกันสวนผัวกี่คนเมื่อกี้เนี่ย ไหลมาเทมาเทน้ำเท
แล้วแหวนนางฟาดเรียบ ไม่แล้วช่วง ได้ทุกคนนะหมายถึงได้ได้ทรัพย์ได้ทรัพย์
แล้วช่วงนี้ได้วันนี้ได้มีโอกาสได้คุยกับอ่า
คุณหมอ แบบพวกแก๊งหมอดูเขาบอกช่วงเนี้ย ห้าคน ขึ้นให้เลย
แก๊งพิตตี้ระบาดนะคุณแม่คือลงของยิ่งกว่านะ
ทำไมอะ อ๋อไปลงกับไปลงอาคม
ใช่เพราะตรงนี้พวกหมอดูก็ดำราคาเหมือนกัน
เพราะว่าสู้โควิดไม่ไหว จากที่แบบพิธีเป็นหมื่นๆเหลือสามพัน
แม่ซึ่งเป็นพิธีที่ทำยากมาก

นี่ที่ไปถามเพราะผัวโดนแย่งสองสามรายดารา สวยด้วยนะเฮี้ยเสี้ยเลยนะตายแล้ว
ก็ไปจ้างหมอดูมาสู้อีกทีนึง

เพราะบางคนเขาฟังจากคุณแม่แหละที่หนูไปสัมภาษณ์วันนี้

แม่เคยไปเล่าให้ฟังไงว่าคุณแม่เคยติดเด็กบาร์โฮส
โดนทำเสน่ห์ใช่ไหม
โดนของ เด็กบาร์โฮสลง ไม่ใช่เด็กบาร์โฮสมันลงของจริงๆแถวห้วยขวาง
แล้วแล้วแม่รู้สึก พี่มดรู้สึกยังไง นางมดไม่โดนหรอก

แล้วคุณแม่ไปบอกว่าเนี่ยติด ติดใจอย่างเดียวนั่นแหละ
เล่นของใส่คุณแม่คุณแม่ โอ๊ยอีปุ๊กโกะไปกับฉันทุกคืน
เกิดปุ๊กเกิดไม่เห็นอะไรปุ๊กโกะช่วยจ่ายเงิน
อ๋อไม่จ่ายครับคุณแม่ค่ะหนูมาสนุกกินเลยสนุก
สนุกจังตังอยู่ครบปุ๊บก็

สู้กันตัวนี้สู้กันในเน็ตก็มีแม่ถูกด้วย

เพราะที่โดนหลอก หรือว่าข่าวเนี่ยไม่จริง ฮะ

แต่ว่าอย่าไปทำเตือนน้องอย่าไปทำนะลูก

เวลาที่มันเอากลับมาคืนอะ ตาย

พี่แบบว่านางรวยนางได้ผัวเลี้ยงได้อะไรเลี้ยงทุกอย่าง
แต่ถึงเวลาปุ๊บเวลามันเอามากลับคืน

โอ้โหตายเลยตายแล้วแบบว่า
ไม่มาไม่เชื่อเลยเช็คดวงตลอด
แม่อีกแล้ว ร้าน รถ เขาสาย ขาว

หน่วยกู้ภัยพุทธยานสมาคม
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนพึ่งรุมต่อย
แบบว่าทั่วร่างกันเลยทีเดียว
บริเวณป่าตรงข้ามกับปากทางเข้าบ้านทุ่งมนต์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยค่ะ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บเพศชาย
ทราบชื่อคือนายชัยวัดอายุสามสิบสามปี
เขามีอาการสลบไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น

ได้ช่วยกันนำเหล็กในของต่อที่ต่อยเนี่ย

โดนต่อต่อย จากการสอบถามญาติเบื้องต้นญาติให้การ
บอกว่าผู้ป่วยได้ไปหาพึ่งในป่าดังกล่าว
แต่ไม่ทราบว่าไปโดนตัวต่อต่อยมากขนาดนี้

คือเขาก็ไปในป่าแล้วโดนสลบเลย

กลัวแล้วอะ ไม่ไม่ไม่ แต่ไม่ได้นับเหล็กในมันใช่ รอดเนาะ ยังไม่ได้นับเหล็กในว่าเป็นไงคือต่อยจนสลบอะพี่ ทั้ง ตัวสลบเลย โอ้มัน สลบอยู่ แล้วเนาะขนาดตัวโดนตัวเดียวยังตายแบบยังเหนื่อยยังเจ็บ จะตายอยู่แล้ว อ้าว สภาไม่สภาเปิดแล้วเอก็ควรจะสงบบ้างได้แล้วนะฮะ มันคือ กรณีอันเนี้ยยายเปิ้ลไอรินก่อนยาย เปิ้ลไอรินเนี่ยออกมาโพสต์ข้อ มันมีคนตายนะ ใช่ ใช่ ว่า ยังไงคะตอนนี้เรื่องราว อืม
นึงอันนี้ไม่ใช่เอ๋เริ่มก่อนเปิ้ลไอรินของเราเนี่ย ไปร่วมด้วยเหรอ?
ข้อความถึงปารีนาไกรคุปนะฮะสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ซึ่งเป็นดราม่าเรื่องเดียวกับบุ๋มปนัดดาเลย
ท่านเปิ้ลมาเอากับเขาบ้าง เปิ้ลเอากับเขาบ้าง
แม่เอ๋เห็นปุ๊บล่าสุดปารีนาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้โดยระบุว่า
ถึงแฮชแท็กเอใช้แฮชแท็กเปลืองมากนะ
ปรินาไกรคุบนี่นะฮะถึง ปั้น นี่รูปใคร
ไอรินคนเดียว เปิ้ลจะอ่านไหมมันยาว คุณ
การถูกต่อว่าอย่างมีเหตุผลเป็นสิ่งที่ปารีนาสนใจ
จึงขอแจ้งให้เข้าใจว่าวันนี้ปารีนาโดนปลอมเฟสเยอะ
นางว่านางโดนปลอมเฟสเยอะ
และนี่คือเฟสเดียวของปรินาไม่มีเพจไม่มีเฟสอื่น
ส่วนการแคปหน้าจอเฟสปลอมแล้วแชร์ไปในโลกโซเชียล
เสพข้อมูลด้วยวิจารณญาณ
เห็นเปิ้ลฝากถึงสอสอว่าทำไมชอบโชว์นม
เหมือนว่างเนอะนะฮะทำไมชอบโชว์นมชอบเซ็กซี่
แล้วยังมายุ่งกับการละเมิดทางเพศ
ปารีนาไม่เคยโพสต์ข้อความใดว่าไม่ให้คนเซ็กซี่โชว์นม
ยุ่งกับการ ละเมิดทางเพศคนละเรื่องกันแล้ว
จึงขอย้ำว่าผู้หญิงที่มีอีกค่ะแฮชแท็กมาอีก
แฮสแท็กชอบโชว์ยิ่งกว่านมก็สามารถยุ่งเรื่องละเมิดการเพศได้
พอทราบแล้วรู้สึกสงสาร
เพราะคุณไนเปิ้ลเขาบอกเขาโดนละเมิดทางเพศด้วย

นางบอกเอ๊ะ เอ๊ะสงสารตัวเองก่อนนะคนด่าเอ๊เยอะเยอะนะ
อ่านแล้วสสปารีนาทราบแล้วรู้สึกสงสารจับหัวใจนางว่านะฮะ
และมั่นใจว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องส่งกำลังใจให้เปิ้ล
ไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่เข้าข้างผู้หญิง
แต่เวลาคนพูดผิดไม่ยอมรับจากเรื่องข่มขืน
พอข่มขืนเป็นอาญาก็เป็นเรื่องคุกคาม
พอคุกคามเป็นอาญาแล้วก็ไปเรื่องคุกคามทางเพศ
ซึ่งไปได้เรื่อยแต่ต้องดูที่เริ่มต้น
มันเกิดจากแค่คนนึงพูดผิดอีกคนนึงนะฮะบอกว่า
เป็นดาราพูดอะไรต้องระวังจนบานปลาย
ส่วนประเด็นรสนิยมไม่ขัดกันอยู่แล้ว
เพราะเปิ้ลเองก็เป็นดาราดังนั่นนะฮะ
ประชาชนให้ความสนใจเยอะเล่นหนังหลายเรื่องก็จะบทเซ็กซี่
แต่เพื่อนก็พูดถูกอีกนั่นแหละเอ๋เอ๋เขียนยาวมาก
นี่เอ๋เขียนใช่ไหมเธอนางพิมพ์เองใช่ไหม
นางว่างเหรอนะฮะในความรู้สึกที่แบ่งแยก
เพราะที่นี่คือประเทศไทย

อ้าวแม่เขาบอกท้าลงเลยนะคุณแม่ไปลงไหมล่ะ
สรุปประเด็นคืออะไรวะเนี่ย ประเด็นประเด็น
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยตอบว่าดารานมโตท่านใดว่ะ

เออเพราะดารานมโตส่วนใหญ่เขาไม่ใช่นางสาวไทย

ซึ่งนางสาวไทยส่วนใหญ่เลือกจะไม่โชว์นมโชว์ของสงวน
กริยาพูดจาดีสมกับที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย
ไม่ใช่แฮชแท็กแม่ค้าปลาสดว่ะ
อุ้ยนางคงว่าบุ๋มอะนางออกไหม
สุดท้าย ปารีณาเขาฝาก มาบอกอีก แฮชแท็ก ก็เหมือนแม่ค้าปากตลาดหรือเปล่าแม่ก็เหมือนแบบ feel แบบว่าเป็นแม่ค้าไง
เออนางก็เขียนนี่ไง นะ ทำไมต้องปลาสด
สุดท้ายดิฉันก็เหมือนผู้หญิงทุกคน
ต่อต้านการคุกคามทางเพศอยู่แล้ว
แต่ปัญหาคือวันนี้กฎหมายอาจไม่ครอบคลุม
เพราะมีปัญหาเยอะจึงไม่สามารถ
เอ๋เขียนยาวมากฉันอ่านเหนื่อยนะครับ
จึงไม่สามารถเขียนให้ครอบคลุมและเป็นธรรมในทางปฏิบัติ
ผู้หญิงเองก็ควรปฏิบัติให้เป็นเหยื่อลอกของอาชญากรรม
ไม่ควรทำตัวเป็นเหยื่อรอกของอาชญากรรม
เพราะสังคมไม่ใช่โลกในอุดมคติ
การทำตัวล่อแหลมคือภัยต่อตนเอง

ทุกคนอ่านมาเกือบสิบนาทีฟังสรุปนะคะ
ว่า ดิฉันสนับสนุนการต่อต้านการคุกคามทางเพศค่ะ

แต่วันนี้หากมีผู้รู้ไม่จริงนั่น

และประสบการณ์น้อยเอ๋บอกเอ๋ประสบการณ์เยอะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน

เรื่องของความเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ไงฮะ
ก็เลยไอ้เอ๋ก็เลยเอากลับเลย อืม

จากเดิมทีมีคู่กรณีสองคน
แต่ยังตีไม่จบมันยังมวยไม่ถูกคู่

มาฉะกันไหมแม่คุณแม่แบบเหมือนมาพูดความจริง

ไม่พี่บุ๋มเขาก็คงรู้สึกว่าเขาจะมานั่งพูดอะไร
ผมก็เชิญคุณปรินาไปรายการเขาไง
ผมพูดไง ว่าไป อ๋อให้ไปออกเลย คุณปรินาไปไหม

พี่บุ๋มบอกว่าไม่มีจริงนะไม่ได้ส่งใครไปไกลเกลี่ย

บุ๋มก็บอกเองไม่ใช่สิบหกนะพักการเมืองอะ
มียี่สิบพักการเมืองติดต่อเข้าไปนะ

คนก็เลยถามไงว่าอ้าวพลังประชารัฐติดต่อไปหรือเปล่า

บุ๋มก็บอกว่ายี่สิบพักการเมืองอะ
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพักการเมืองเยอะที่สุดในประเทศไทย
ในโลก อืมก็
เอายังไง

วยถูกคู่เอาอย่างนี้ดูเพื่อความบันเทิง
ฮะดูดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงจ

ไม่ดูก็ได้เดี๋ยวรวมรอมดดำสรุป
ช่วงหน้าสงกรานกับแมทหวานนะจ๊ะ จ้ะ

เอาไปเรื่องของคุณสงการกับคุณแมทบ้างนะคะ
ก็เรียกว่าจะเจอมรสุมดราม่า
จากหลายต่อหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณแมทกับคุณสงกราน
แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันก้าวผ่านดราม่าร้อนแรงมาได้นะคะ
ล่าสุดคุณสงการก็เข้ารับการรักษาผ่าตัดเข่าที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน
แล้วก็หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จค่ะก็มีพยาบาลอย่างสาวแมทมาช่วยดูแล
ขอบคุณที่มาช่วยดูแลตลอดเลยครับ

ต่อไปนะคะเป็นข่าวกับทางราชการหน่อย

จริงจังมากนะคะพิธีกรข่าวพิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดังนะคะ
คุณหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยเราเห็นหน้าเขาบ่อยมากวันหนึ่งนะฮะ
สี่ห้ารายการนะคะ ภาพนี้นะคะตอนนี้กำลังฮิตมากเรื่อง

เขียนแคปชั่นว่าก็พอได้นะ ขอภาพค่ะ
ภาพมีชาวเน็ตรีทวิตแล้วก็ คอมเมนต์กันรัวนะคะ

หวาน เลย บอกตอนแรกคิดว่าพี่เมย์แว็บสองคิดว่าน้องมาอยู่

เหมือนมายูอะ

ภาพนี้โบหรือยังคุณแม่ในฐานะคุณแม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบท็อก

อยู่ดีก็ สับสับสวิตช์ หัวเราะ แซวพี่มดอย่างนี้คุณ

ก็ไม่เหลือเพราะคุณนายมาเล่าเรื่องตัวเองอยู่

เมื่อวาน เล่าเรื่องตัวเองว่าไง เออ

โอ้ต่างคุณแม่ถ้าคุณแม่มา
ได้เล่าเรื่องนี้คือทั้งเบรกกันไปหมด

เอาเลยจ้าจ๋าโดนเหรอ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ เอ่อมันจะมี
โดยหลอกวิธีการของเขาก็คือ

ถ้าเกิดคุณไม่ทำอันนี้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ข้อมูลของคุณจะลบหายไปอะไรประมาณอย่างนี้

เพราะว่าพี่จ๋าบอกว่าพี่จ๋าคลิกเข้าไปปั๊บ ใส่ข้อมูลปุ๊บนอกนั้นหายหมดเกลี้ยง ไปเลย นี่ไง Facebook จะมีคือรหัสของคุณทั้ง Android และ ใช่ อย่าทำอย่าทำ คือบางทีเขาให้กรอกข้อมูล ไงพี่พอกรอกปุ๊บไปหมดนี่ Instagram เพราะว่าพี่จ้าจ๋าได้อันนั้นรถเมย์ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ารถเมย์ลบ

เคยเจออันก่อนหน้านี้มาแล้วรอบนึงแล้วรู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว

หลอกเลยเพื่อที่จะมาแฮ็กข้อมูลของคุณแล้วเอาไปหมดแน่นอนอันนี้

ว่า หลอกทุกอย่าง ไม่มีนะ ไม่ใช่นะไม่มีทาง
เขาไม่มาส่งแบบนี้ก็คือตอนนี้พี่จ๋าก็คือต้องเริ่มใหม่ก็อย่าทำอะไรที่

อย่ากรอกข้อมูลเลขรหัสแล้วก็บัตรประชาชนใดๆ
ต้องระวัง ต้องระวังจริง
เขาบอกว่าเงินแม้กระทั่งชัยชนะยังมีเงินหายกันเลยนะ

มันจะมีการส่งข้อความอะไรประมาณอย่างนี้

ไม่จำเป็นอย่ากดอย่าว่าง วันนั้นมีน้องทักรถเมย์รอบหนึ่ง
พี่พี่ทำไมไม่ลบอันนี้บ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็บอกว่าลบอะไรพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเน

ช่วงหน้า ใบเตยนะฮะเอาต้องเบรกแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมากันแป๊บ ใบเตยใบเตยอันนี้ ไปค่ะ

ตอนนี้ใบเตยอาสยามมีดราม่าเรื่องไลฟ์ขายกระเป๋าใช่ไหม
ว่าราคาสูงสภาพไม่สมกับราคาอย่างนี้
ตอนนี้ดีเจแมนเขาเลยออกมาบอกว่าภรรยาเนี่ยท้องเจ็ดเดือนนิดนะ

หมอก็เลยอยากให้เพิ่มน้ำหนักตัวเองก็ตื่นเต้นมาก
เห็นลูกดิ้นมีความสุขมีพลังต่อสู้กับเรื่องในอนาคต
ช่วงนี้อยากให้เสพอยากให้เขาให้ใบเตยเนี่ยเสพโซเชียลให้น้อยลงหน่อย

ก็อยากบอกให้คนที่ใจร้อนให้เย็นหน่อย
เรื่องราวไม่ได้ใหญ่โตอยากให้จบลงได้ดีอะไรที่ผิดพลาด
แมนบอกว่าขอโทษแทนใบเตยด้วยเออออกมาปกป้องพัญญานะคะ นั่น
นานทีเราจะเห็นว่าครั้งที่แล้วที่มันโป๊ะ
เพราะว่าเอสุปชัยเนาะไปถ่ายสตอรี่ว่าคุณไอ้อ้ำเขาเก็บห้อง
นางก็มีห้องกระเป๋าไว้ในห้องนอนนางอะ
เขาบอกว่าเป็นคลังแสงเขาบอกคลังแสงเนี่ย
เริ่มใช้ตั้งแต่บ้านชมพู่ก่อนวันที่ชมพู่ย้ายบ้าน
เขาบอกข้างแสงกระเป๋าหรูของอ้ำพัชราภาเนี่ยทุกไลฟ์สไตล์เนี่ยเรียกว่าไม่ซ้ำกันเลยไม่ซ้ำแบรนด์
แฟนคลับหลายคนโอ้โหอยากให้มีรายการเปิดพาไปดูกระเป๋าบ้านคุณไอ้อ้ำหน่อยดูสิ
ล่าสุดอ้ำเนี่ยจัดให้เองแบบเต็มเลยฮะไม่ใช่เอามาอวด
แต่นางเอามาทำความสะอาดในรอบปีนั่นแหละ

นะฮะก็คงเป็นคลังแสงของนางอะ
สี่ เธอจะนับถูกได้ยังไงมัน อ๋อนั่นกระโจเยอะ ไม่ไงแม่

เอาเดี๋ยวก็โดน ล้วงเงินสดอีกละ ไม่เข็ดเดี๋ยวก็โดนปล้นอีก